ส่วนกรณีนายเอกชัยบุญรัฐนะคะนักศึกษาเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง
ย่านบางกะปิที่ถูกยิงจนเสียชีวิต
เมื่อสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
เรื่องนี้เรานำเสนอข่าวต่อเนื่อง

คือมุมของเพื่อนผู้เสียชีวิต

มุมของตำรวจก็บอกว่านายเอกชัยนี่แหละ
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายมากับเพื่อนแล้วก็เป็นคนยิงตำรวจก่อน
คือเหมือนกับว่าไปหาเรื่องผู้ต้องหาที่อยู่ท้ายรถของตำรวจ
เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดอืมเนี่ยนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
คือมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดออกมาซึ่งตำรวจบอกว่านี่แหละคือหลักฐานสำคัญ
ว่าจริงจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นภาพก็เห็นเป็นลักษณะที่ว่านายเอกชัย
ก็นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เพื่อนมามาจอดที่ป้ายรถเมย์ลงมา
แล้วก็ยืนอยู่กลางถนนแล้วก็ยิงไปยิงไปก่อนอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะทางครอบครัวของนายเอกชัยบอกว่า
ยังติดใจสงสัยในสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชายว่า
ทำไมตำรวจถึงแม้ว่าจะต้องยิงสวนลูกชายก็ตามอะนะ
แต่ลูกชายล้มไปแล้วแล้วทำไมต้องยิงซ้ำจนเขาเสียชีวิตด้วย
ติดใจตรงนี้เบื้องต้นก็สบายใจแหละ
มันมีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่ประเด็นตรงนี้ขอคำชี้แจงจากตำรวจได้ไหม
แล้วก็ผ่านมาตั้งหลายวันแล้วยังไม่มีการสรุปประเด็นเรื่องนี้
ให้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้รู้เลยนะคะ
ด้านนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ก็เลยบอกว่าจริงแล้วมีการนัดหมายกับพ่อของผู้เสียชีวิต
พันธาอากาศเอกนพัศกรบุญรัฐ
ให้เข้าพบพลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่น
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานเพื่อขอความเป็นธรรม
เพราะว่าคาใจว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
แต่ก็ต้องเลื่อนออกไปค่ะเพราะว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตยังเครียดอยู่

นายรณรงค์ก็เลยบอกว่าดูคลิปแล้วอะค่ะ
ภาพที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นการยิงต่อสู้
เป็นการยิงป้องกันตัวแต่อาจจะเกินกว่าเหตุ
เพราะนายเอกชัยล้มไปแล้วแต่ถูกยิงซ้ำ
ครอบครัวก็เลยขอให้ทางตำรวจนครบานชี้แจงหน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้ก็ผ่านมาห้าวันแล้ว
ยังไม่เห็นมีการสรุปประเด็นให้ทางครอบครัวผู้เสียชีวิตได้รับทราบนะคะ

มันก็จะเป็นเรื่องของการยิงต่อสู้กันสองฝ่าย

คดีนี้นะครับมันเกิดตั้งแต่วันจันทร์ใช่ไหมฮะแล้วจนวันนี้วันศุกร์เนี่ย
ทางท้องที่เขายังไม่สรุปประเด็นให้ทางญาติเขาเข้าใจว่า
ประเด็นความเป็นมาเป็นไปของเรื่องนี้มันเป็นมายังไงบ้าง
ผมอยากให้ทางพื้นที่นะรีบชี้แจงทางครอบครัวเขา
ว่าประเด็นไหนบ้างเพื่อเขาจะได้ติดใจไม่ติดใจก็
ก็ต้องอธิบายเพราะว่าลูกเขาตาย
คือทนายรณรงค์เนี่ยค่ะบอกว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ติดใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก่อนที่จะเห็นภาพในกล้องวงจรปิดว่ามีการยิงกันเนี่ยค่ะ

ส่วนประเด็นเรื่องของการเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิตตรงนี้

แต่อยากจะได้รับคำชี้แจงจากตำรวจก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ส่วนการสอบสวนพยานที่เป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปี
ที่เข้ามาขอความคุ้มครองเพราะว่าถูกขู่
ทนายรณรงค์บอกว่าพยานเยาวชนคนนี้เนี่ย
เล่าแค่ว่าระหว่างถูกสอบปากคำ
กดดันให้เขียนเอกสารลงลายมือชื่อ
แล้วก็ไม่ได้มีการสอบปากคำตามพรบการพิจารณาคดีเด็กและเยาวชน
ที่จะต้องมีสหวิชาชีพที่ต้องมีอายการเข้าร่วมรับฟังด้วย
แต่นี่ไม่มีเลยเหมือนกับเขามาบอกว่าเขาถูกบังคับให้เซ็นเอกสาร
คนนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในช่วงเวลาไหนนะ
แต่ว่านายเอกชัยผู้ตายในอายุยี่สิบสองใช่ไหม
ก็จะมีเพื่อนที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์ไปด้วยกัน

ไม่รู้ว่าคนนี้จะใช่พยานที่เป็นเยาวชนสิบเจ็ดปีหรือเปล่า
แต่ว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกันกับนายเอกชัยเนี่ย
ที่นายเอกชัยเป็นคนซ้อนเนี่ยเขาต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น

ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเราเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็คือภาพที่นายเอกชัยกระโดดยืนขึ้นมาแล้วก็ยิงใส่รถตำรวจ
ใช่ส่วนคลิปที่เห็นตอนนี้ก็คือหลังจากที่นายเอกชัยถูกยิงค่ะ
เพื่อนของนายเอกชัยก็โกรธที่ว่าเออตำรวจมายิงเพื่อนเขาตาย
แล้วก็จะไปรุมทำร้ายตำรวจที่ใส่เสื้อยืดสีแดง

เพราะว่าก่อนเกิดเหตุมีงานเลี้ยงฉลองของสถาบันด้วย

ใช่บอกว่าป้องกันตัวเพราะว่าพอมีงานเลี้ยงสถาบันอะไรแบบนี้
กลัวจะมีคู่อริมาหาเรื่องก็เลยมีปืนกันไป
คือพ่อของผู้ตายทางครอบครัวเนี่ยเห็นเห็นกล้องวงจรปิดแล้ว
เอาละชัดเจนว่ามีการยิงใส่เขาก่อน ยิงใส่ตำรวจก่อน
ตำรวจเขาก็มีการยิงตอบโต้กันมา
แต่สองประเด็นคือหนึ่งก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น
ถึงขั้นที่ลูกชายเขาต้องมาจอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็ดักรอยิง
อยากจะให้เคลียร์ให้ชัดว่ามีพยานคนไหนมีใครว่าอะไรยังไงนะครับ
แล้วก็สองก็คือหลังจากที่ลูกชายถูกเจ้าหน้าที่ระงับเหตุ
การยิงตอบโต้เข้าไปควบคุมระงับเหตุอะไรแล้วเนี่ย

มีการเข้าไปหาแล้วทำอะไรกันอีก
ค่ะเพราะว่าข้อมูลจากฝั่งของตำรวจ
แล้วก็ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาคดียาเสพติด
ที่อยู่ท้ายกระบะรถของตำรวจที่เขาไปกันเป็นขบวนเนี่ยค่ะ

ก็คือนายเอกชัยซ้อนรถจักรยานยนต์เพื่อนผู้ชายมาคนนึง
แล้วก็มาตะโกนทะเลาะกันกับผู้ต้องหาที่อยู่ท้ายรถกระบะของตำรวจ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนายเอกชัยก็ยิงใส่
ตำรวจก็เลยขับรถพุ่งไปชนรถล้ม
แต่นายเอกชัยก็ยังยิงใส่ตำรวจตำรวจก็เลยยิงกลับอย่างนี้
เพราะฉะนั้นผมว่าเพื่อนของเอกชัยนี่แหละจะบอกได้
ใช่คนที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์มา
เขาจะบอกได้เลยว่าทำไมถึงต้องไปขี่รถ
ดักหน้ารถตำรวจแล้วก็ดักยิงกันขนาดนั้น

ทีนี้ค่ะทางพลตำรวจรีธีรศักดิ์สุริวงศ์

ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีนี้
ยืนยันว่าตำรวจยินดีรับฟังทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นติดใจสงสัยเรื่องอะไรเนี่ย
ตำรวจรับฟังแล้วก็พร้อมชี้แจงพร้อมชี้แจงทุกประเด็น

ทำคดีอย่างละเอียดรอบครอบยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรม
แล้วก็จะมีการพิจารณาทั้งพยานบุคคลพยานหลักฐานต่าง
ผลตรวจพิสูจน์ผลชนสูตรศพจะครอบคลุมทั้งกระบวนการค่ะ
ทางฝ่ายพ่อเขาซึ่งสูญเสียลูกเขาแล้วเนี่ย
อาจจะติดใจในประเด็นต่างทางทางพนักงานสอบสวน
ที่ผมเป็นหัวหน้ายินดีอย่างยิ่งที่เขาต้องติดใจสงสัย
หรืออะไรจำนองนั้นว่ามันมันจะเกินหรือไม่เกินฝ่ายเหตุ
หรืออะไรอย่างนี้ ตรงนี้ยินดีที่จะรับฟังตรงนี้อยู่แล้ว
เพราะว่าเราต้องทำให้ละเอียดอ่อนให้เกิดความเป็นธรรมกับเขาด้วย
เขามีความรู้สึกยังไงมาประกอบกับเหตุการณ์
ประกอบกับการสอบปากคำพยานซึ่งเป็นพยานบุคคล
มาประกอบกับหลักฐานต่างๆที่มีที่เป็นสาระสำคัญ
แล้วก็เอาไปตรวจพิสูจน์ให้ครอบคลุมทุกทั้งทั้งกระบวนการ
ส่วนความคืบหน้าการสอบสวนคดีนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าตอนนี้คืบหน้าไปร้อยละห้าสิบแล้วค่ะ
อยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้อง
และผลตรวจจากกองพิสูจน์หลักฐานความเห็นแพทย์
คาดว่าพนักงานสอบสวนจะสรุปสำนวนคดีได้ภายในเดือนหน้านะคะเดือนมีนาคม